คุณนิพิษอินทรสมบัติมาเกี่ยวอะไรกับคดีนี้
คุณนิพิษเนี่ยก่อนที่จะเป็นสอสอเนี่ยเป็นทนายความว่าความมาก่อน
และเคยว่าคดีลักษณะนี้จนผู้ต้องหาเนี่ยหลุดคดีมาแล้วนะฮะ
แล้วมาแนะนำตำรวจบอกเอ้ยอย่าทำคดีตามกระแสอันนี้มันไม่ใช่เจตนาฆ่า
พอพูดเท่านั้นแหละนี่พี่ต้นยังฮะเลย
เหรอ รถทัวร์ รถทัวร์ต้องบอกว่ามาทั้งสถานีขนส่ง
มาเยี่ยมคุณนิพิษมาจอดที่เพจคุณนิพิษ
คุณนิพิษอินทรสมบัติอดีตสสพัทธลุงพรรคประชาธิปัตย์ครับ
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวระบุว่า
ตำรวจกับคดีคลุมถุงดำซ้อมผู้ต้องหาเนี่ย
มันไม่ใช่ของใหม่พูดเหมือนคุณสันทนะเมื่อกี้เลย

สมัยเขายังว่าความก็แบบนี้แหละเหมือนกันเป๊ะ

แต่ตัวเขาเนี่ยตอนนั้นเป็นทนายความนะฮะ
สู้จนผู้ต้องหาหลุดคดี
เพราะการสอบสวนมันไม่ชอบ
ทั้งที่มียาเสพติดในความครอบครองจริงนะ
นี่คือประสบการณ์ของคุณนิพิษส่วนคดีที่นครสวรรค์น่ะคุณนิพิษมองมองไปแล้วก็เตือนไปที่ตำรวจบอกว่า
อย่าทำคดีตามกระแสเดี๋ยวจะทำงานยากส่วนคดีนี้เป็นการฆ่าโดยเจตนาเล็งเห็นผลหรือไม่เนี่ย
ถ้าจะตอบแบบผู้ขี้เกียจอ่านกฎหมายก็คือการฆ่าเจตนา โดยเล็งเห็นผลนะครับ
เพราะตามคลิปเห็นชัดว่ามีการกดกระตุ้นหัวใจหลายครั้งแต่ไม่สามารถกู้ชีพคืนได้
ถ้าเจตนาฆ่าเมื่อตายแล้วก็จบสิคุณนิพิษบอกแบบนั้นนะ สมเจตนาที่ทำแล้วจะไปกู้ชีพทำไม อืม
หรือคดีนี้เป็นเพียงการรีดเอาทรัพย์นั่นคือประสบการณ์ของคุณนิพิษ
แต่หลังจากคุณนิพิษแสดงประสบการณ์ของคุณนิพิษออกมา รถทัวร์ทั้งสถานีขนส่งไปจอดที่หน้าเพจ
ส่วนใหญ่บอกว่าตกใจกับคำพูดของนายนิพิษมาก ทั้งภาพทั้งคลิปชัดเจนขนาดนี้ ค่ะ
ขนาดรองแต้มวิชัยสังประภัยอดีตมือปราบหูดำ ท่านยังออกมาบอกเลย ใช่ครับ
ถ้าดูด้วยตาตามวินยูชนเนี่ยก็พอจะตัดสินใจได้ว่าเนี่ยนะฮะเขาตั้งใจฆ่าแน่
เอาไว้ให้นายนิพิษมานั่งให้ภูมิกับโจ้คลุมหัวก่อนจะได้รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
บางคนก็บอกคล้ายกันบอกว่าแหมอยากให้นักข่าวแถวนั้น
เอาถุงพลาสติกสักสี่ห้าใบแล้วเอาคลุมหัวอีตาทนายคนนี้จัง
ผมไม่ได้พูดนะคุณนิพิษนะคอมเมนต์จากเน็ตคลุมไว้สัก สี่ถึงห้า นาที
เพื่อจะได้คิดว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ
บางคนก็บอกอีกว่าคอมเมนต์สุดท้ายไม่เจตนาฆ่าแต่จงใจฆ่าชัดเจนเพราะเล็งเห็นผล
คือการเอาถุงคลุมอาจทำให้เหยื่อตายได้อยู่แล้ว
คือเรื่องของการใช้ถุงคลุมหัวคุณหมอนิติเวศบอกว่า
แค่เอาถุงมาคลุมหัวไม่ต้องขันชะน็อกแบบที่พี่ต้นบอกนะ
แค่เอามาคลุมไว้เนี่ยก็ตายได้นะ
นี่คือเวลาเราหายใจมันก็ติดจมูกเราแล้วนะฮะ
ผมชอบคุณผู้ชมที่เขาเปรียบเทียบมาให้เราเห็น
ชัดมากเลยไม่ต้องถุงคลุมหรอก

ไปลงเพจของคุณนิพิษอินทร สมบัตินะฮะครับ